จริงสองเกมนี้สำคัญมากๆนะครับเปิดบ้านเจอกับจีนแล้วก็เจอกับทาง
เป็นเกมสำคัญซึ่งล่าสุดการฝึกซ้อมก็เข้มข้นเลยแหละครับหลายๆ
คนนะครับก็เดินทางมาสมทบกับทีมเรียบร้อยขาดเพียงแค่คนเดียว
คือสุพนัทเหมือนตานะครับจะเดินทางมาในวันนี้ก็จะเต็มที่เรียกรายชื่อมาทั้งหมด
ยี่สิบหก คนก่อนตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยได้อีก สาม คน
มาเสริมนะครับเอกฤทธิ์ปัญญาสุปโชคสารชาติแล้วก็เอเลสดอเลาะ
พวกที่ค้าแข้งในต่างแดนก็มาทีหลังกันนี่แหละครับ ซึ่งก็มีการเล่นร่วมกันมากขึ้นนะครับ
เพราะตัวผู้เล่นเพียงพอแล้วแล้วก็มีการฝึกซ้อมเน้นความเข้าใจในวิธีการร่วมกัน
การเล่นลูกตั้งเตะแล้วก็แท็กติกที่จะใช้ในเกมกับจีนใช้เวลาซ้อมหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
ก่อนการฝึกซ้อมธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยก็บอกว่าใน ยี่สิบหก คนนี้ก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะสอดแทรกเป็น สิบเอ็ด ตัวแรกให้ได้
แล้วก็บอกว่าทีมชุดนี้ดีสุดในรอบหลายปีเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไปค้าแข้งในต่างประเทศทุกคนมีประสบการณ์มีคุณภาพมากกว่าเดิม กว่าในช่วงที่เขาเนี่ยเคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ
ส่วนการมีกัปตันทีมสองคนธีราทรก็บอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเพราะว่าแต่งตั้งมาแล้วก็คงไม่มีสิทธิ์หรือมีหน้าที่อะไรไปวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่หรือว่าโค้ชเห็นชอบที่จะให้ใครเป็นกัปตันทีมในเกมนั้นๆก็เป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลอยู่แล้วครับ
เกาหลังของทีมชาติไทยก็บอกว่าท่านเจ้าคุณได้อวยพรนะครับ
โดยใช้หลักพระพุทธศาสนานะครับมาช่วยและย้ำว่า
อยากให้ทุกคนมีสติมีสมาธิรักษาศีล
ศีลในที่นี้ก็คือศีลของกฎิกาฟุตบอลนั่นแหละครับ
ต้องไปโดนใบเหลืองใบแดงแล้วผลงานก็จะออกมาดีเอง
ช่วยให้กำลังใจให้พรครับแต่ว่าก็ใช้แบบว่าหลักคำสอนของ แบบพุทธศาสนา
ก็คือการแบบว่าให้ให้นักกีฬาทุกคนมีสมาธิครับแล้วก็ทำงานร่วมกันครับ
แล้วก็ผม ถ้าทุกคนมีสมาธิแล้วก็ทำงานด้วยกัน
แล้วก็แบบว่าผลสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนพี่ตูนบอดี้แลมนะครับก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศ
จะเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง
ส่วนตัวถ้ามีเวลาจะไปเชียร์ถึงขอบสนามแต่ต้องดูคิวงานก่อนนะครับ
ผมคิดว่าคนไทยทั่วประเทศจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะครับ
ก็ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเราก็จะเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ ถ้าตับใดถ้าพี่ลงไปเตะอย่างเต็มที่วิ่งตลอดเวลา
หรือว่าทำผลงานให้เราทุกคนเห็นว่าพี่ทุกคนทุ่มเทเต็มที่
ผมว่าไม่ว่าสกอร์จะเป็นแบบไหนผมว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ๆตลอดครับ
เสียงเชียร์ของคนไทยจะกลับมากึกกล้องอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ก็อยู่ที่พฤหัสนี้แล้วนะครับ สิบหก พฤศจิกายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
รอบสองที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดครับ
ส่วนใครอยากไปสัมผัสบรรยากาศสนามจริงนะครับแล้วยังไม่มีบัตรก็ไปจับจองเลยครับ